คุณผู้ชมฟังเรื่องนี้กันหน่อยค่ะแล้วลองฟังซิว่ามันเป็นไปได้ไหม
คือมีผู้หญิงคนนึงเขามาร้องผ่านพิติบอกขอความเป็นธรรมหน่อยได้ไหม
ร้องผ่านติเลยเหรอ ร้องผ่านพี่ติเออมีสามีแต่งงานกันแต่ไม่ได้จดทะเบียน
แต่มีพิธีชาวบ้านรับรู้สามีไปทำงานเมืองนอก
แล้วก็ส่งเงินกลับมาให้เธอใช้ทุกเดือนทุกเดือนก็มีการวีดีโอคงวีดีโอคอลกัน
ก็กลับมาเมืองไทยบ้างจนกระทั่งอยู่อยู่สามีบอกว่า
จะไม่ส่งเงินกลับมาให้แล้วนะเราเลิกกันเถอะ
ก็เลิกก็ตกลงเลิกแล้วพอสามีกลับมาเมืองไทยได้
เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาอยู่ฝ่ายหญิงอะค่ะ
ถูกหมายเรียกจากสพในท้องที่ หมายเรียกเหรอ
หมายเรียกข้อหายักยอกทรัพย์ อดีตสามีบอกว่า
เงินที่ส่งมาให้ทุกเดือนทุกเดือนก่อนหน้านี้รวมเป็นเงินเจ็ดแสนกว่าบาทเนี่ย
เขาจะเอาคืน ตอนที่อยู่เมืองนอกแล้วส่งกลับมาให้อะเหรอ
ตอนที่ยังแต่งงานเป็นผัวเมียกันอะ นี่เธอก็เลยเอารูปภาพตอนที่
แต่งงาน ใช่ เข้าพิธีกัน แต่ไม่ได้จดทะเบียน
ไม่ได้จดทะเบียนค่ะ แต่ชาวบ้านญาติพี่น้องรับรู้
รับรู้ค่ะ เราแต่งงานอยู่กินด้วยกันนะ เออ
เธอก็ไปทำงานเมืองนอก แล้วเธอก็ส่งเงินกลับมา
สามีไปทำงานเมืองนอก ใช่ สามีทำงานเมืองนอก
แล้วสามีส่งเงินกลับมาให้ อ่าแล้วเดี๋ยวฉันจะจัดการเองเรื่องเงินทอง
สามีบอกว่าผ่อนค่ารถให้ด้วยแล้วที่เหลือก็เอาไว้ใช้จ่ายในครอบครัว
สักพักหนึ่งฝ่ายชายที่อยู่เมืองนอกขอเลิก ขอเลิก
แล้วกลับมาเมืองไทยพร้อมกับแฟนใหม่ แล้วต้นเดือนที่ผ่านมาไปฟ้อง
แจ้งจับเธอข้อหายักยอกทรัพย์เพราะจะเอาเงินที่เคยส่งเสีย
เลี้ยงดูเจ็ดแสนกว่าบาทคืน ก็รวมๆแล้วเจ็ดแสนสี่หมื่นบาท เจ็ดแสนเหรอ
มันเป็นไปได้ไหมพี่อุ๋ย แต่ตอนนั้นให้ตอนเป็นผัวเมียกันนะ ก็ แม่มันมันต้องไปสืบสาวราวเรื่องกันนะ วันนี้เราได้ฟังทั้งสองฝ่ายใช่ไหม ฟังแบบละเอียดละเอียดนะคะ ใช
คุณน้อยเธอคือเธอบอกเธอเป็นผู้เสียหาย
เธออยากร้องขอความเป็นธรรม
เธอเป็นชาวบ้านอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรำบอกว่า
ถูกอดีตสามีแจ้งจับข้อหายักยอกทรัพย์
เรียกเงินที่ส่งเสียเลี้ยงดูมาตลอดหลายปี

เธอบอกว่าเธอแต่งงานกับสามีคนนี้
พฤษภาคมสองห้าหกศูนย์ หกปีก่อน
ซึ่งเธอกับสามีเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน
จัดงานแต่งชัดเจนมีสินสอดสองแสนทองคำสี่บาท

แต่งงานกันเสร็จก็เอาสินสอดไปดาวน์รถกระบะมาหนึ่งคัน

ต้องผ่อนค่างวดเดือนละ แปดพันห้าร้อยยี่สิบหก บาท ครับ
มกราหกหนึ่งอดีตสามีบินไปทำงานที่ไต้หวัน

แต่ก็จะส่งเงินกลับมาให้เธอในฐานะภรรยาเนี่ยทุกเดือน
เดือนละสามหมื่นบ้างสี่หมื่นบ้าง
แล้วก็บินไปไปมากลับไทยสามสี่เดือนครั้ง
แต่ระหว่างที่อยู่ต่างประเทศก็มีการวีดีโอคอลพูดคุยกันตลอด
จนกระทั่งหกสี่ปีหกสี่อดีตสามีบอกเธอว่าพี่จะไม่ส่งเงินให้แล้วนะ
เราต่างคนต่างไปเถอะ และอดีตสามีก็ให้ญาติเนี่ยไปเอารถกระบะที่อยู่กับเธอเนี่ยมาคืนแล้วเลิกกันไปแล้วไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย
จนกระทั่งปลายปีหกห้าเดือนพฤศจิกายน
อดีตสามีกลับมาจากต่างประเทศแล้วก็ย้ายไปอยู่บ้านแฟนใหม่ที่สกลนคร
จนเมื่อหกมิถุนายนต้นปีที่ผ่านมานี้ค่ะ
อยู่เธองงมากมีหมายเรียกมาที่บ้าน
ข้อหายักยอกทรัพย์เพราะอดีตสามีไปแจ้งความไว้
ว่าอยากได้เงินที่ส่งมาให้เธอ เก็บทุกเดือนทุกเดือนเดือนละ สองหมื่น บาท รวม สามสิบเจ็ด ครั้งเป็นเงินกว่า เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทคืน
เธอก็อธิบายให้ฟังนะคะว่า เงินที่อดีตสามีโอนมาให้เนี่ย
เธอไม่เคยทำสัญญาว่าจะเก็บเอาไว้ให้เดือนละสองหมื่นเลย
อดีตสามีบอกเธอแค่ว่าให้ส่งงวดรถให้ด้วยนะเดือนละแปดพันห้าร้อยยี่สิบหกบาท
ส่วนที่เหลือก็เก็บเอาไว้ใช้จ่ายภายในครอบครัวนะ
เธอก็ไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
ผ่อนรถ แปดพันห้าร้อยยี่สิบหก บาท
ค่าหอน้องพันห้าร้อยบาท มีอะไร

ค่าปุ๋ยทำนาของพ่อ สามพันหกร้อย บาท

สินสอดสองแสนทองสี่บาท สินสอดสองแสนทองสี่บาทจากนั้นก็ไปออกรถ รถมา ใช่

ไม่มีค่ะยืนยันคำเดิมว่าไม่มีการตกลงว่าให้ฝากเงินให้เขาสองหมื่น
คือว่าเราก็ไม่ได้พูดว่าเราจะฝากให้เขาสองหมื่น
จ่ายงวดรถแล้วก็ส่งน้องเรียนใช้จ่ายในครอบครัว พ่อแม่ทำนา ค่าน้ำค่าไฟ
จนเดือนเมษาเขาก็ให้ญาติเขามาเอารถที่จอดอยู่ที่บ้าน
แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะไปตามทางของเขา
หลังจากเมษามาเราก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยไม่มีปัญหาค่ะ
ก็คือไม่มีปัญหาก็มารู้อีกทีก็ตอนที่ เขาไปแจ้งความ
แจ้งความว่า ที่เราว่ายักยอกเงินเขา
ตกลงเขาส่งมาให้เดือนละเท่าไหร่นะ
หมื่นบ้างสี่หมื่นบ้างต่อเดือน
แต่เธอก็บอกก็มันก็ใช้จ่ายหมดนั่นแหละทุกเดือนผ่อนรถด้วย
ใช่แล้วก็อดีตสามีไม่เคยบอกเลยว่าจะให้เก็บให้ทุกเดือนทุกเดือนสองหมื่น
แม่ของเธอเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าพอลูกเขยอดีตลูกเขยนะไปทำงานเมืองนอก
ลูกสาวก็ได้งานทำเป็นพนักงานฟิตเนสที่ชนบุรี อ่า
เธอก็ยืนยันว่าลูกสาวเธอไม่ได้มีชายอื่นไม่ได้มีการนอกใจอะไร
แต่เธอก็งงเหมือนกันว่าอดีตลูกเขยมีปัญหาอะไรกับลูกสาวแม่
เชื่อว่าอดีตลูกเขยเป็นคนดีแต่พอกลับมาจากเมืองนอกเนี่ยก็แปลก
อยู่เอาของขนของกลับไปหมดเลยแล้วก็ไปแจ้งความจับแบบนี้
แล้วลูกสาวเราได้ไปทำงานที่ชลบุรีไหม?

ไปคนเดียวแล้วไปมีแฟนอยู่ที่นู่นไหม

ทีมข่าวเราโทรไปคุยกับพี่สาวของฝ่ายชายนะคะ
บอกโอ๊ยพี่นี่นะไม่เห็นด้วยกับการแต่งงานตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เพราะว่าฝ่ายหญิงเขาเคยมีสามีมาแล้วถึงแม้ว่าจะเลิกกันไปแล้วก็เถอะ
ก็ไม่รู้อีกว่าเขาจะกลับมาคืนดีกันหรือเปล่า
แต่น้องชายพี่ก็บอกเออเขาไม่สนใจคำพูดชาวบ้านเขาจะแต่งอะเนาะ
ทีนี้พอน้องชายไปทำงานฝ่ายหญิงเนี่ยไปอยู่ที่ชนบุรี
พวกพี่ก็สงสัยกันว่ากลับไปอยู่กับสามีเก่าหรือเปล่า
แล้วมันยังไม่มีลูกด้วยกันมึงคิดเหรอว่าผู้หญิงเขาจะจริงใจ

แล้วก็ที่แรกพี่พี่ก็เตือน
เตือนน้องชายว่าอย่าเอาเลย

ที่ผมไปแจ้งความอดีตภรรยาเนี่ยก็
เพราะว่าเขาไม่ทำตามสัญญาที่คุยกันไว้ คือผมอะส่งเงินไปให้เขาเนี่ย ยังไง
เดือนละสามหมื่นสี่หมื่นแล้วแต่เดือนถูกไหมอืมแล้วก็ให้จ่ายค่างวดอะ
แปดพันห้าร้อยยี่สิบหก บาท ค่างวดรถ อันนี้คือค่างวดรถ อ่านี่ตรงกัน
ฝ่ายฝ่ายหญิงก็บอกอดีตภรรยาก็บอกจ่ายค่างวดรถ ส่วนอีกสองหมื่นบาท
ผมบอกเขาว่าให้โอนเก็บเข้าบัญชีธนาคารแล้วเหลือเท่าไหร่ก็เอาไปใช้
ผมบอกแบบนี้ เออแต่พอผมกลับมาถึงเมืองไทย ต้องมีเก็บสองหมื่น
เอ้าในบัญชีที่มันควรจะมีเงินอยู่เจ็ดแสนสี่หมื่นบาท
เพราะว่าโอนมาให้เนี่ยสามสิบเจ็ดเดือนสองหมื่นสองหมื่นสองหมื่น
มันต้องเป็นเจ็ดแสนสี่หมื่นมันไม่มีสักกระบาทเดียวไงอ่า
คุณก็ดูแบบดูดูรักกันดูไหนบอกไม่สนใจคำชาวบ้านไม่ใช่เหรอ
กลางอากาศเลยนะคืออยู่เมืองนอกแล้วบอกเลิกเลยนะ
ถูกก็หลังจากที่ผมไปทำงานเมืองนอกได้ไม่นาน
มันมีเสียงนินทาเข้ามา ว่าอดีตภรรยาผมแอบไปมีผู้ชายคนอื่น
ผมก็เลยเลิกเลยแล้วก็ให้ญาติไปเอารถกระบะคืน
ส่วนตัวผมเนี่ยนะยืนยันเลยตอนอยู่เมืองนอก
ผมไม่มีผู้หญิงอื่นทั้งนั้นแหละผมก็ตั้งใจทำงานเก็บเงินสร้างครอบครัวอย่างเดียวอะ
แล้วก็ผมก็ไปทำงานต่างประเทศ ก็ ส่งมาให้เก็บเงินเดือนละสองหมื่น เพื่อไว้สร้างครอบครัวหลังจากกลับมาจากต่างประเทศผมกับแฟนคนเก่า โดยโดยที่ว่าไม่มีลายลักษณ์อักษรแต่เอาจรรยาบรรณของครอบครัวเป็นหลัก ฝ่ายโน้นไปมีผู้ชายคนอื่นอันนี้มี ข้อเท็จจริงเป็นยังไง อันนี้
ผมอยู่ต่างประเทศผมก็ไม่รู้
มีแต่การซุบซิบนินทาไม่ใช่ว่าผมขอเลิกนะ อืม คือเขาว่า ญาติของผมไม่รักเขาเขาพูดแค่นี้ผมพูดได้เลยผมไม่เคยมีใครในต่างประเทศ อืม รู้จักที่ไทย ผมไม่เคยมีใครเลยผมทำงานอย่าง
ก็พูดง่ายก็อยู่กับญาติของเขาทั้งนั้นที่อยู่ในต่างประเทศ
ก็หวังหวังกับจะได้เงินตรงนั้นมาเออนิดนิดหน่อยอันนี้หายไปหมดเลย
งั้นเดี๋ยวต้องขอดูข้อมูลเรื่องเงินแต่ละเดือนหน่อย
ใช่ค่ะว่าเข้าเท่าไหร่ยังไงแบบไหนเนาะ
คุณน้อยฝั่งคุณน้อยเมื่อกี้เขาแจกแจงใช่ไหม
ที่ผ่อนรถ แปดพันห้าร้อย มีค่าหอน้อง ค่าใช้จ่ายต่าง
เธอบอกว่าเดือนหนึ่งที่ส่งมาเนี่ยเธอก็ใช้แบบนี้ใช่ไหม
ที่บอกคือให้ผ่อนรถค่างวดรถ

ที่เหลือเนี่ยยังไงต้องไปเก็บเข้าแบงค์สองหมื่นก่อน

ใช้ที่เหลือจากเก็บสองหมื่นแล้ว ถูกต้อง แต่กลายเป็นว่าไม่เหลือเลย
พอพอเขามารู้ว่าไม่เหลือเลยเขาก็เลยมาเรียกคืน อ่า รถเนี่ยเขาได้คืนแล้ว เพราะว่ารถกระบะเป็นชื่อเขา แต่ไอ้เงินเดือนละสองหมื่นสองหมื่นสามสิบเจ็ดเดือนเนี่ย ใช่ค่ะ เรียกเก็บย้อนหลัง ใช่
เขาต้องการเงินตรงนี้คืน แม้จะเลิกกันไปแล้วก็ตาม อ่า ถูกต้อง อ่า
ถามทนายดีกว่าไหมเออมันได้มันเราก็ไม่รู้ว่ามันได้ไม่ได้ยังไง
อันนี้ตอนที่เขาไปซื้อรถกระบะ อ่านี่ คือเขาติดใจสงสัยว่าแม่
ระหว่างที่เขาไปทำงานเมืองนอกเนี่ยมีคนอื่นหรือเปล่าหรือกลับไปคืนดีกับสามีเก่าหรือเปล่า
ใช่ไหม ทนายเดชากิติวิทยานันท์ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์บอกแบบนี้ค่ะ
ว่ายังไงฮะ กรณีนี้เนี่ยมันต้องแยกเป็นสองส่วน
เพราะทั้งสองคนแต่งงานมีคนรู้รับรู้ก็จริงแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส
กรณีแรกนะคะคือต้องแยกว่าการส่งเงินให้ใช้จ่ายแบบนี้เนี่ย
ถือเป็นการอุปการะเลี้ยงดูให้โดยเสน่หา กรณีที่สอง อืม
ถ้าสมมุติว่ามีการทำข้อตกลงชัดเจนว่าจะให้อีกฝ่ายเก็บเงินไว้ให้และห้ามนำไปใช้
แต่อีกฝ่ายฝ่าฝืนถึงจะเข้าข่ายยักยอกทรัพย์เลยต้องไปดูพยาหลักฐานว่ามีการทำสัญญาตกลงชัดเจนไหม
ถ้าไม่มีจะเท่ากับให้โดยเสน่หาไม่เข้าข่ายยักยอกทรัพย์ค่ะ
งั้นต้องดูเลยว่ามันมีการไปอาจจะพิมพ์ข้อความมาบอกหรือเปล่าว่าเธอต้องเก็บให้พี่ทุกเดือนสองหมื่นนะ อ่า
หรืออย่างไรถ้าถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นการบอกปากเปล่า มันก็จะยากแล้วเพราะมันจะไม่มีหลักฐาน
เอ๊ะมีเสียงทนายเดชาไหม อ่าไม่ได้มีเสียงมานะ อืม
แต่เราก็ไปสัมภาษณ์นั่นแหละ อ่าเอาเป็นว่าทนายเดชาบอกว่าอย่างนี้ ค่ะ อืม
ก็ต้องให้ทั้งสองฝ่ายเขาไปดูกันใช่ไหม แต่ฝั่งนั้นเนี่ยไปไปแจ้งความแล้ว ใช่ค่ะ ใช่
ถ้าเรื่องถึงตำรวจแล้วก็ต้องเป็นตำรวจที่ไปตรวจสอบเรื่องของพยานหลักฐานแหละว่ามันเข้าข่ายหรือไม่เข้าข่ายยังไง
แต่ตามขั้นตอนขั้นตอนแรกพนักงานสอบสวนก็คงให้มาเจรจากลายเกลี่ยกันก่อน มันเป็นเรื่องที่ตกลงกันได้ ใช่เพราะว่ามันก็
อดีตครอบครัวเนาะ ถ้าตกลงกันไม่ได้จริงๆเขาก็ต้องส่งฟ้องแล้วก็ให้ศาลท่านตัดสินให้นะฮะ